มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนเช่นเคย

ในช่วงนี้นะเงินเดือนออกแล้ว

หลายคนเริ่มคิดถึงเรื่องของการไปเที่ยว
จริงอยากไปเที่ยวกันแล้วนะคะ

นะบ่ายสามครึ่งถึงสี่โมงครึ่งกับคู่กัดสะบัดข่าว

เพราะอยากจะไปติดตามความเคลื่อนไหวที่ภูเก็ตถูกไหม

คุณผู้ชมที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
มามา come on baby welcome to Thailand.

แต่ว่ารายละเอียดของเรื่องราวนี้เป็นยังไง

วันนี้คุณผู้ชมหาก็มีข่าวออกมานะคะมีประกาศจากราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ข้อกำหนดสบคที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับมาตรการรองรับการเปิดประเทศ
มีผลบังคับใช้พรุ่งนี้ค่ะหนึ่งกรกฎาคมเน้นเรื่องของการเปิดพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินเข้าทางเข้ามาในประเทศไทย
คือเราสรุปเนื้อหาในราชกิจจานุเบกษามาให้คุณผู้ชมได้ฟังดังนี้นะฮะคือรัฐบาลเนี่ยเขาเล็งเห็นถึงความจำเป็นนะ
ในการเปิดพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวเพื่อรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินการในภาคธุรกิจของการท่องเที่ยวและภาคธุรกิจบริการที่เกี่ยวเนื่องกัน
โดยจะนำร่องอย่างที่บอกไปภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่จังหวัดภูเก็ตแหละ
เป็นโครงการแรกเป็นที่แรกกันก่อนนะโดยทางภาครัฐออกข้อกำหนดและข้อปฏิบัติออกมาสองมาตรการหลักๆนะคะ
อย่างแรกนี่คือมาตรการก่อนจะเดินทางเข้าประเทศ ตามภาพนี้เลยโอ้โหรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะ ครับ
คุณผู้ชมถ่ายภาพเอาไว้แชร์กันก็ได้นะคะจากรายการคู่กัดสะบัดข่าวไทยรัฐทีวี
อย่างที่สองก็คือว่าจะต้องมีใบรับรองแพทย์นะคะอันนี้ยังคงอยู่อยู่ในมาตรการก่อนเดินทางเข้านะ นะคะก็คือจะต้องอะไรบ้างอะ
พอเข้าไทยแล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ที่ราชการกำหนดแล้วก็มีใบรับรองแพทย์อันนี้ยกตัวอย่าง
โดยสรุปนะครับคุณชิสาคุณผู้ชมครับคือมาตรการภายในราชอาณาจักรเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตัวอย่างเข้มงวดนะอย่าง เช่น ผ่านการคัดกรองติดตั้งแอปพลิเคชันที่สามารถติดตามตัวได้ อ่า
แบบนี้เป็นต้นเอาล่ะมันมีมากมายหลายสเต็ปหลายขั้นตอนแต่เอางี้แล้วกันทุกขั้นตอนเนี่ยทำมาก็เพื่อความปลอดภัยทั้งนั้นนะครับ
แต่เราก็ระมัดระวังตัวคนประเทศไทยบ้านเราเองทุกคนก็ฉีดวัคซีนกันเอาไว้
นะนักท่องเที่ยวจะมาก็ดูตามมาตรการแล้วกันนะคะ
พูดถึงเรื่องของโครงการของทางภาครัฐเนี่ยเขามีหลายมาตรการแล้วก็โครงการที่ออกมาช่วยเหลือเยียวยาประชาชนนะครับ
อย่างเช่นคนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้ต้องไปรีบยืนยันตัวตนนะเพื่อให้ได้สิทธิ์นี้
ใครที่มีสิทธิ์กันบ้างเนี่ยก็อย่าลืมไปลงทะเบียนนะครับแล้วก็ไปใช้สิทธิ์ของตัวเองกันด้วย
ย้ำกันตรงนี้เพราะว่าพรุ่งนี้จะเริ่มกันแล้ว หนึ่งกรกฎาคมค่ะ
ไปดูกันหน่อยนะครับเรื่องของคนละครึ่งเฟสสาม ยังไงบ้าง
คือเพื่อความสะดวกในการใช้งานที่จะเริ่มในวันพรุ่งนี้กับเฟสสาม
คุณผู้ชมใครจะไปใช้สิทธิ์ควรไปเช็คสิทธิ์นะแล้วก็เตรียมความพร้อมดังนี้
เดี๋ยวดูตามแต่ละสเต็ปแต่ละสเต็ปที่เราขึ้นให้เลยนะครับ
แอปพลิเคชันเป๋าตังค์ยังไม่มีรีบไปโหลดโหลดแล้วเป็นไงกดเข้าไปที่เมนูใช้สิทธิ์ของคนละครึ่ง
เช็คเลยครับว่าข้อมูลของตัวคุณนั้นต้องทำการยืนยันตัวเองอีกครั้งหรือไม่
คือใครเคยใช้สิทธิ์แล้วอาจจะไม่ต้องใช้การยืนยันตัวตนแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้อันนี้คงต้องไปใช้ในการยืนยันตัวตนนะ
คือกดใช้สิทธิ์แล้วสำหรับคนที่ไม่ต้องยืนยันเนี่ยก็จะขึ้นแบบที่เราเห็นด้านซ้ายมือสีเหลืองนี่ฮะ แบบนี้นี่เลย
คือโครงการคนละครึ่งเนี่ยบอกว่าใช้ได้วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้คือสำหรับคนที่ไม่ต้องยืนยันน่าจะขึ้นแบบซ้ายส่วนคนที่จะต้องยืนยันจะขึ้นแบบขวา
คนที่ต้องยืนยันทางซ้ายสีเหลือง เอาสีเหลืองนี่ไง
คนที่ไม่ต้องยืนยันฝั่งขวาคือถ้าไม่ต้องยืนยันกดตกลงอย่างเดียวเลย

ทำด้วยตนเองได้ก็ไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ไปลองดูใครที่ไม่เคยลองทำเฮ้ย ไปลองดูเพราะยังไงรู้ไหมเขาจะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ที่ตู้อยู่แล้วคอยช่วยเหลือว่า ต้องกดปุ่มไหนอะไรยังไงอย่าง แรกก็คือเลือกเมนูยืนยันตัวตนนะฮะโดยไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม ก็ได้นะ ใช่ค่ะอา
แล้วก็นำบัตรประชาชนเสียบไปที่ช่อง Confirm ไอ ดี คือเขาจะตรวจสอบระบบข้อมูลนั่นแหละ ตรวจสอบสิทธิ์ปั๊บก็ไปสแกนใบหน้าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังอีกครั้ง
หากทำสำเร็จตรวจสอบที่แท็บคนละครึ่งเนี่ยไอตัวไอคอนตรงนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นข้อความว่าโครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็เป็นการแสดงการยืนยันตัวตนผ่านเป็นที่เรียบร้อยก็รอใช้สิทธิ์ในวันพรุ่งนี้ได้เลย
นี่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ จะเริ่มได้ใช้จ่ายกันคุณผู้ชมค่ะข้อมูลของทางภาครัฐเขามีมากมายหลากหลายโครงการก็ตรวจสอบขั้นตอนเงื่อนไขกันให้ดีนะ คะ อืม อืม
มาดูเรื่องฮิตกันบ้างคุณผู้ชมเรื่องของการปลูกไม้แปลกไม้สวยนะ
เรียกว่าสะเทือนวงการกล้วยด่างอีกแล้วนะคะ
มาแรงจริงเนี่ยสวยขนาดนี้ขายได้เท่าไหร่
ถ้าอยากจะรู้มาตามต่อกันชัดๆช่วงหน้าในคู่ กัด สะบัดข่าว คู่ กัด สะบัดข่าวสวัสดีครับกลับมาพบกับณชาติใน
ช่วงสะบัดมุกกระตุกต่อมฮายามบ่ายๆแบบนี้นะครับ เพราะเราอยากให้
คนไทยยิ้มได้ครับคลิปแรกนะครับเป็นเรื่องของพ่อบ้านใจกล้าที่ขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าไม่ได้กลัวภรรยาแค่อยากเข้าบ้านเฉยๆครับ แม่ พ่อมาแล้ว โอ้โหคุณพ่อบ้านใจกล้าเข้าบ้านทั้งทีถึงกับต้องยกมือไหว้คุณแม่บ้านเลยเหรอครับเนี่ย
รีบเลยครับตังค์ที่เอาไปรีบคืนเขาไปให้หมด

โอ้โหเมื่อกลับถึงบ้านนะครับเจอคุณภรรยานั่งรอต้อนรับด้วยสากแบบนี้
ดีนะครับที่คุณสามีไม่อยากมีเรื่อง
แค่ยกมือไหว้และคืนเงินให้

มีเท่าไหร่จ่ายมาให้หมดเป็นพอครับ
ถือว่าเป็นหน้าที่หลักของคุณพ่อบ้านเลยนะครับ
มีเท่าไหร่เอามาให้หมด
ดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอ

โอ้โหดิฉันอยากได้แบบนี้

กดปั๊บปั๊บได้ปุ๊บปุ๊บ

คุณชนะคุณเป็นอย่างนี้ได้ไหม

กดปั๊บปั๊บ เฮ้ย ออกปุ๊บปุ๊บ

จะได้กลับไปปั๊บปุ๊บกันที่บ้าน

ค่ะ ไปดูเรื่องของการสร้างรายได้

ปลูกต้นไม้สร้างรายได้เยอะเลยเหรอ

ปลูกอะไรล่ะปลูกไม้แปลกไม้มงคลไม้สวยงามแบบนี้ไง

โอ้โหว่ากันว่าใครปลูกแล้วเนี่ยรวยไม่รู้ตัวเลยจ้า

ใครที่เป็นสายเลี้ยงต้นไม้นี่ดิฉันว่าต้องกรี๊ดกราด

เป็นภาพที่เจ้าของเพจเขายื่นยกนิ้วหัวแม่มือ
ข้างต้นกล้วยด่างแดงอินโด

ยังไม่เห็นนะแต่ว่าเห็นต้นกล้วยด่างที่สวยแล้วสวยแปลกมาก
อันนี้ภาพนี้ที่เราพูดถึงแล้วก็มีแคปชั่นข้อความบอกว่า
วันดีอีกหนึ่งวันปิดแดงอินโดสองต้น
ตั้งสติดีๆคุณผู้ชม ราคาหนึ่งล้านสองแสนบาท โอ้โหคุณชนะอึ้งไปเลยคุณผู้ชมคิดดูต้นไม้สองต้นราคาเป็นล้าน เท่าไหร่
ต้องบอกอย่างนี้อันแนะนำหน่อยแต่ละต้นเป็นยังไง
กับแม่ฟงวินขี่พายุทะลุฟ้า
เดี๋ยวนะชื่อสองคนนี้ก็โอ้โห
ต้นแล้วกันใช่ไหมหรือยังไง
เนี่ยโอ้โหเห็นชื่อแล้วก็แบบแหมเอาจริงนะชื่อเนี่ยเป็นชื่อของต้นไม้เลยใช่ไหม
เออเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่า
ขอบคุณครับคุณจูนเฮงรวยต่อยอดหน่อลูกนะครับ
เออนะแล้วยังไงต่อพอมีคนมาเห็นนะคุณ
คอมเมนต์เยอะแยะเลยสามร้อยกว่าข้อความ
หลายคนบอกยังไงบอกว่าไงสวยมากนะแสบตาแสบตาคงหมายถึงราคามากกว่าสีอะ
จริงแต่เอาบอกแบบนี้ละกัน
เรื่องของต้นไม้มันเป็นความชอบความพึงพอใจส่วนบุคคลนะ

คุณจะไปนั่งเปรียบเทียบเรื่องของราคาอื่นที่มันแพงแบบนี้

ความพอใจของเขาเขามีเงินจะจ่าย
คนขายเขาก็พอใจจะขายในราคานี้
อย่าไปว่าอะไรกันแต่เอามาให้ดูเป็นข่าวเฉย
ถูกต้องอย่างคุณชนะเขาพอใจอยากจะจ่ายอะไรที่เขาพอใจ
เขาก็จ่ายโดยไม่คิดอะไรนะ
วันละหมื่นคืนละหมื่นอะไรแบบนี้ก็มี
พูดไปพูดไป ดิฉันแค่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพจริงไม่จริงก็แล้วไป

เห็นว่าคุณมีไข่อะไรนะที่มันแปลกเหรอ?

ดูสคริปต์เดี๋ยวก้มดูสคริปต์ก่อน

จะคุยเรื่องไข่อะไรกันนะ
ไข่เป็ดคุณผู้ชมครับเรื่องของไข่เป็ด

คนที่เขาโพสต์เอาไว้ชื่อว่าคุณบี้วันวิสา
โพสต์เอาไว้เขาบอกว่าเป็นคลิป
เจ้าตัวเนี่ยกำลังแกะเปลือกไข่เป็ด

ไข่เป็ดมีลูกเป็ดอยู่ในมือนี่ด้วย
มันฟักออกมาเป็นตัวเหรอคะ มันฟักออกมาแล้ว
โอ้โหได้ยังไงอะ
งงมากเลยงงมากเลยค่ะเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะแล้วยังไงรู้ไหม
เธอบอกว่าเธอซื้อไข่เป็ดมาทั้งหมดสามสิบฟอง

ก็หลายฟองแล้วไง เหลือเอาไว้บางส่วนยังไม่ทันได้กินเลย

บางฟองมันโผล่มาแล้ว งงมาก คือ ยังไง
ใครได้ฟังคลิปนะจะได้ยินเสียงบรรยายบอกว่าลูกเป็ดมันฟักออกมาไม่ได้
เพราะตัวมันใหญ่แล้วอะแล้วมีรกติดออกมาด้วย
แล้วเธอก็เลยอะลองแกะเปลือกไข่ดูอุ้ยตอนแกะเธอก็ลุ้นเนอะ
ไม่เคยเลี้ยงเป็ดมาก่อนไงแกะไปก็ลุ้นไปตื่นเต้น
ดิฉันว่าคนที่คือแค่จะซื้อไข่เป็ดมาต้มกิน
แต่สุดท้ายได้มาเป็นแม่เป็ดนะมันต้องมาเลี้ยงเป็ดเองอาจจะตื่นเต้นขนาดไหน
คุณชนะท้ายที่สุดยังไงเปิดฟาร์มเป็ดคุณได้
ได้ฟาร์มเป็ดครับ ไม่ได้ซื้อ เป็ดมาแล้วตั้งใจจะไม่ได้เอามาเลี้ยงนะ
แต่สุดท้ายเออได้เป็ดมาเลี้ยงเฉยเลย
นี่เขามีเปิดไฟอะไรให้มันด้วย คือจะบอกแบบนี้ว่าถ้าลองเดาดูนะ
ผมว่าช่วงแรกที่เขาซื้อมาแล้วมันเหลือเอาไว้เนี่ย
เห็นแล้วว่ามันอาจจะฟักออกมาได้เลยเอาไฟเนี่ยแสงไฟเนี่ยนะฮะ
หลอดไฟมาไว้ใกล้เพื่อให้ความอบอุ่น
แบบนี้มันก็เลยทำให้เกิดการฟักออกมาของเป็ด
บางตัวมันก็มีเชื้อนะบางไม่ไม่บางตัวเลย
ฟองไข่บางฟองมันอาจจะมีเชื้ออยู่
ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกเวลาไปซื้อในตลาดมาไงใช่ไหมคะ
ฟองมันมีเชื้อ คุณชนะมีเชื้อไหมคะ?

ก็ไม่รู้ช่วงนี้พูดถึงเรื่องเชื้อโรคอะไรเยอะแยะ

ไม่มีคุณไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวใครเขามาตกใจเจอ

ใช่แล้วผมก็สวงสแวปดูแลตัวเองอย่างดี
ดีมากนะไม่มีเชื้อปลอดภัย
มันไม่มีทางฟักออกมาเป็นตัวอะไรได้อีกนะ
คนอื่นเขาสวอปผมสแวปมีอะไรไหม
สวอปยังไงก็ช่างค่ะดูแลตัวเองให้ปลอดภัยแล้วกัน
รวมไปถึงเรื่องของการกินอะไรด้วย
บางทีก็กินดีระวังมันเลอะเทอะ
หนูน้อยคนนี้น่ารักน่าเอ็นดูมากคุณชนะ
กินขนมจีนโอ้โหสภาพเป็นแบบนี้แหละค่ะ
โอ้โหเป็นไงคุณชนะ

เต็มไปหมดเลยเอางี้ละกัน ทำไมฮะ
ไม่ต้องอะไรมากแล้วลาดน้ำยาลงไปเลย

ก็เนี่ยหนมจีนเต็มตัวก็ลาดน้ำยาไปที่ตัว

ดูดิฉันว่าก็ต้องดึงต้องสางต้องหยิบอะไรกันเยอะนะ

เป็นคนมีเส้น เออเส้นเต็มหน้าเลยเห็นไหม
เต็มหน้าเต็มตัวเต็มมือไปหมด
เรียกได้ว่าเส้นขนมจีนเต็มตัวเลย
กว่าจะโตพ่อแม่ก็ต้องเหนื่อยหน่อยแล้วกัน

นี่แม่คุณชนะเนี่ย
ส่งไลน์มาปลดทุกข์กับดิฉันเยอะมาก

อย่างนู้นอย่างนี้ทุกวันต้องมีรายงาน
ดิฉันก็ไม่ไหวจะเคลียร์เหมือนกัน
ก็ต้องบอกนะจุดนี้นะคะคุณชนะ
คือผมนั่งจัดรายการกับคุณนะบางทีผมก็รู้สึกเออมันอบอุ่นนะ
เหมือนได้นั่งจัดรายการกับแม่ตัวเอง
เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะคุณชนะ ค่ะ ดีใจจริง

เล่นใหญ่อ่าเห็นว่าแต่ก่อนเมื่อประมาณสัก สองสาม สัปดาห์ก่อนมีข่าวเรื่องของการ
เสกเสกจากใบมะขามให้กลายเป็นตัวต่อ ลองทำบ้างดูซิว่าจะสำเร็จไหมฮะ
ต่อไปจะเป็นการเสกตัวต่อที่ว่าวิชาอาคมที่ว่าคนสมัยก่อนเนี่ยทำกันเนี่ยจริงและสามารถเสกตัวต่อเสกผึ้งได้ใช่ไหมลูกเนี่ยผ่านให้พ่อค่ะ โอเค มันสามารถอัน
เสกใบมะขามของผมได้ทุกผักเลย และเป็นตัวต่อจริงดูถุงที่เราไม่ควรดูที่ลูกมีไหมมีตัวอะไรไหม
ไม่มีว่างเปล่านะเห็นไหม แล้วมือนะ จะมองนะมองนะ
ไม่มีอะไรทำเหรอ ไปซัก
ผ้าปั่นผ้านู่น โอ้ย สมอง
ไปหมดแล้ว โดนทุบดังโบ๊ะ ค่ะ

ต่อตัวต่อบินไปไหนแล้ว

เมียเมียมาใช้ให้ไป
ซักผ้าปั่นผ้าสิ เฮ้ย

หมด เอ้าแฟบหมดก็ไปซื้อ เฮ้ย

เอางี้ละกันคุณสามีเขาพูดเล่นไปงั้นแหละ
เรื่องของเรื่องถึงเธอจะมือหนัก
แต่ก็รักหมดใจนะจ๊ะ
นี่แหมไปออดอ้อนออดอ้อน
ใครน่าจะเป็นภรรยาคุณชนะดิฉันอยากจะรู้จริง
ก็บอกว่าอดีตนางเอกหมอลำ อย่าเพิ่ง

อยากไปดูก็ไปดูเป็นอดีตนางเอกหมอลำ
ก็เป็นวิกฤตที่หลายคนเจอแล้วเธอทำไง
นี่แต่งตัวเป็นชุดหมอรำมาขายหอมเลยจ้า
จนตาเว้นคอยใกล้สิคำ
ใส่น้อลูกค้าประจำโบกรถ
ลำซื้อหอมแดงเนี่ยจ้า ขับรถค่อยๆเหยียบเบรกเบาๆเอาจอดจอด พ่อลูกค้าเลยอีพ่อจอด โอ้ย

ลูกค้ามาแล้ว ลูกค้าอยู่นี่

นั่งอยู่บ้านดูทีวีไทยรัฐช่อง สามสิบสอง
อยู่ดีมีรถที่มีเสียงเพลงหมอลำแบบนี้
ผ่านหน้าบ้าน คุณจะออกมาไหมล่ะ ทำไงดี
ก็ต้องมาดูหน่อยว่าเอ๊ะเขามาขายอะไร
แล้วถ้าเป็นสิ่งที่อยากจะได้ซื้อเลย

ขายพวกกระเทียมพริกแห้งเร่ไปตามหมู่บ้านต่าง
โอ้โหขายดิบขายดีค่ะคุณชนะ
เขาบอกว่าคลิปนี้นะพอถูกเผยแพร่ออกไป
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่แสดงความชื่นชอบชื่นชม
นำอาชีพมาประยุกต์ใช้กับการค้าขายในยุคโควิดสิบเก้า
นี่ไงเรื่องนี้ทีมงานคู่กัดสะบัดข่าว

ลงพื้นที่ไปที่บ้านโพนหินตำบลทุ่งทองอำเภอกเกษตรวิสัย

ไปพบกับคุณพี่อุ่นเรือนเกรดมาลาผู้นี้

ก็เล่าให้เราฟังว่าก่อนหน้านี้ก็ประกอบอาชีพหมอลำมาก่อน

ชื่อที่ใช้ในการแสดงคือช่อทิพย์บึงผลาญ
หรือบึงพลานคะบึงพลานนะนะคะ
ซึ่งก็รับงานแสดงหมอลำหลายบทบาท
เป็นนางเอกนะคุณชนะเป็นนางร้าย
เรียกว่าผ่านมาแล้วหลายคณะ
ทั้งคณะอ้นต้นรุ่งลำเพลิน

ล่าสุดเนี่ยอยู่กับคณะแฮ้งคอคำ
แฮงน่าจะมาจากอีแรง คิดว่าเป็นอย่างนั้น อ๋อเหรอ
ก็คือเนี่ยไม่ใช่ว่าไปเมื่อคืนดึกมาแล้วแฮงไม่เกี่ยว
คุณก็ไปสายนั้นไง ไม่ผมแค่แค่สงสัย
แฮงอีแฮงแฮงแรงเขาอยู่สายอีสานเนี่ยเขาเล่นอยู่แถวภาคอีสาน
อันนี้เล่าให้ฟังว่าพี่เขามีประสบการณ์เรื่องของการแสดงหมอลำมา
ประสบการณ์ดีอย่างนี้พี่อุ่นเรือนนะครับ

แล้วก็รับงานแสดงหมอลำกรอนทั่วไป
ทีนี้โควิดสิบเก้ามันระบาดไง
ก็ทำให้ขาดงานขาดเงินขาดรายได้
ก็เลยต้องหาอาชีพเสริมนะครับ
รถขายหอ
เกี่ยวกับโรคโควิดเราทำอะไรไม่ได้
งานที่มีเขาก็ยกเลิกหมด
ก็เลยมาคุยกันว่าเราจะทำอะไรดี
ก็เลยมาขายหอมขายหอมนี่ขายแบบไหน

ร้องหมอลำขายหอมไปเลย
นี่ร้องหมอลำขายหอมกันไปเลย
ฟังแบบนี้แล้วคุณชนะคงปรีไปที่รถทันที
ขายหอมขายหอมผมอยากซื้อ
อยากซื้ออยากได้อยู่แล้ว

เอาไปทำอาหาร จัดไปเลย

ปกติหมอลำเนี่ยก็เป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านชาวอีสาน

แล้วยิ่งแต่งตัวเต็มแบบนี้มาถึงหน้าบ้านอะ

เนี่ยมานั่งเนี่ยไม่ได้มาซื้อหอม

นั่งฟังเขาด้วยให้เขาร้องเพลงหมอลำขับกล่อมไปด้วย
สรุปว่าทั้งวันไม่ได้ออกจากบ้านหมู่บ้านเลย

ขายได้ขายได้รู้สึกว่าขายได้โลหนึ่งมั้งวันนั้น

แซวเด็กบ้านก็ตบมือปรบมือปรบมือเอางี้
เอาจริงอาชีพแบบนี้เวลาไปร้องเพลงตามจุดต่าง

เชื่อผมเถอะขายได้คนที่เขาชอบเขาอุดหนุน
จริงนะคะก็ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้า
ดีชื่นชมดีกว่าไปยอมแพ้นะคุณผู้ชมทุกอาชีพมันต้องปรับตัวเหมือนกัน
อีกหนึ่งอาชีพที่เขาปรับตัวเพื่อสู้โควิดสิบเก้าไปดูกันหน่อย
โอ้โหเอาถังน้ำมันอะถังน้ำมันใหญ่เอามาปรับมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์
ว้าวนี่นี่สวยคุณชนะ
สวยไหมล่ะ เฮ้ย ดูดีดูดี เนี่ยฮะเป็นชุดโซฟาชุดที่นั่งเออนี่นี่นี่ โอ้นั่งแล้วโยกนั่งแล้วโยกอารมณ์เป็นชิงช้าเล็กดูดีมาก เก๋ เออ เป็นชิงช้า
เฮ้ยมันดีจริงเขาบอกว่าทุกอย่างเลยนะที่เห็นอยู่เนี่ยดัดแปลงมาจากถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตร
ยังไงมีอะไรบ้าง ไม่ได้มีแค่โซฟานะมีชั้นวางของมีอ่างล้างมือด้วย
ผมว่าจะให้ดูไปทีละอย่างทีละ อย่าง นี่คือชั้นวางของครับ ใครที่เป็น แฟนแมนยูแฟนเชลซีชอบแน่นอน อันนี้ได้วางของโอ้ โห
นี่มันเป็นปิ่นโตคุณ เนี่ยเอาไปวัดนี่สบายเลยครับคุณใส่ได้หลายอย่างเลยนะฮะ
แต่มันเหมือนเป็นชั้นเหมือนตู้หยอด โอ้ยมันคือชั้นวางของ
นี่ปิ่นโตเสบียงบุญเห็นไหมทำบุญค่าน้ำค่าไฟก็หยอดช่องบน
ข้างล่างนี้อะไรทำบุญบูรณปฏิสังขรก็หยอดช่องล่างคุณคุณหยอดช่องไหน
ผมหยอดหมดทุกช่องเพราะผมเป็นคนใจบุญ
ดีมากเลยมากบอกเลยแล้วนี่เฮ้ยเวสป้า
เวสป้านะ เออเป็นไงเป็นไงเอามาทำเป็นเหมือนกับเป็นซิงค์ล้างจาน
แล้วก็เป็นที่ล้างมือป่ะผมไม่แน่ใจอะ
แต่อันนี้น่าจะเป็นโคมไฟแต่ที่เห็นเป็นวงแล้วมันมีช่องอะ
นี่ตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานนะโอ้โหแต่ละอย่างเนี่ยเอามาดัดแปลงแล้วดูแล้วสวยน่าสนใจนะฮะ
เก๋มากทีนี้ลูกค้าค่ะคุณผู้ชมลูกค้าเล่าให้ทีมข่าวคู่กัดสะบัดข่าวฟัง
บอกก่อนหน้านี้นะคะอ๋อไม่ใช่คุณลูกค้าคุณลูกลูกของพี่เขา
บอกว่าก่อนหน้านี้นะเปิดร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งรถจักรยานยนต์
รายได้ลดลงเหลือแค่หลักร้อยเอ้าทำไงทีนี้อะ
ไม่ยอมแพ้คิดสู้กับโควิดนี่แหละนะคะก็เลยเลือกที่จะทำโซฟาถังน้ำมัน
มันมีจุดเด่นหลายอย่างทั้งหนึ่งแหละความแข็งแรงสองสีสันสดใสสามสีไม่ลอก
เพราะว่าเขามีเทคนิควิธีการทำคือพ่นเคลือบสีทั้งหมดสี่รอบ
ที่สำคัญนะลูกค้าเลือกลายเลือกรูปแบบสีสันได้ด้วยตัวเอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำออกมาแล้วไม่เหมือนใครแน่นอนผลตอบรับเนี่ยดีหรือเปล่า
ฟังเสียงเขายืนยันดีกว่า
ผลตอบรับดีพอสมควรเลยครับอ่า
แล้วก็อย่างพวกโซฟาที่ทางร้านทำนะครับ
ก็จะสั่งสีสั่งลายได้อ่าเป็นของแบรนด์ของตัวเองได้เลย
ก็คืออย่างเป็นร้านกาแฟ ร้านอาหารอะไรเงี้ยครับ
เป็นเป็นชื่อร้านของตัวเองได้เลย
เราก็จัดทำให้ไม่ได้ได้ได้คิดเพิ่มนะครับครับ

ก็มีพวกอ่างล้างมือพวกของแต่งร้าน

ใครสนใจแบบนี้เข้าไปดูข้อมูลในเฟซบุ๊ก
ที่ชื่อว่าโซฟาถังสองร้อยลิตรเฮียชัยเพชรบูรณ์

โทรไปคุยโทรไปถามเลยราคาเท่าไหร่ยังไง
คุยกันเอาเองจะลดจะไม่ลดยังไงแล้วแต่
แต่ว่าต้องชื่นชมไอเดียของเขาจริงนะคะน่าสนใจ
ไปดูเรื่องราวที่ว่ากันว่าเป็นเรื่องของโชคลาภดี
เขาว่ากันว่าวันพรุ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่หลายคนเขารอคอยถูกไหม
เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยเขาว่ากันว่า
มีของดีของเด็ดจากเจ้าตัวนี้
ท่าพิษดารมากเลยคุณชนะ
เป็นจิ๊กจกที่ประหลาดที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมา
เพราะนอกจากที่มันมาเกาะที่ปฏิทินแล้ว
ท่าของมันคุณผู้ชม มันสบายดีไหมช่วยบอกหน่อย ทำไมมันเกาะอยู่ท่านี้อะฮะ ผมว่ามันคงสบายแหละ
ถ้าไม่สบายมันคงไม่ทำ แต่เรื่องของเรื่อง ดูดูที่นิ้วของมัน คือ
แบบนี้แถวบ้านผมเรียกว่า เรียกว่าแทงกั๊ก ว่าไง
คือ ไม่สิบห้าก็สิบหก
เอาดิเอาดิเลือกสักทางนึงแต่นี่มันกั๊ก
คุณอย่าลืมคุณดูขาอีกข้างหนึ่งมันแถมหางมันอีกหัวมันอีก
มันไปทุกจุดเลยนะมันงงนะ
แบบนี้หลายกั๊กนะ หลายกั๊กเลย

นี่หลายชั้นหลายซ้อนต้องคิดตามนะ
เอาเป็นว่าให้ดูความแปลกของท่าจิ๊กจกแล้วกัน

คิดตามแต่อย่าไปคิดเยอะดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
อะดูกันเพลินเรื่องของจิ้งจกยังไม่หมด
เห็นคุณชนะบอกว่าหนูน้อยบ้านนี้ก็เจอจิ้งจกเหมือนกัน

เขาบอกว่าเป็นเด็กที่รักจิ้งจกมาก

มีประวัติเคยช่วยเหลือจิ้งจกมาแล้ว

ล่าสุดอุปการะเลี้ยงดูจิ้งจกไปแล้วนะ

นี่เลยพาไปที่นี่
ไปที่บ้านเลขที่ สิบสองทับหนึ่งหมู่หกตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
ไปเจอกับเด็กน้อยสิบขวบ
เด็กน้อยคนนี้มีชื่อว่าเด็กชายเกียรติเฉลิมจำปาทอง

คุณผู้ชมฮะไปเดินสำรวจบริเวณกำแพงบ้าน

เอ้ยก็รอดูอยู่แล้วเห็นบอกจิ้งจกบ้านนี้จิ้งจกสองหางใช่ไหม

ทีมงานเราก็สามารถนี่บันทึกภาพได้ทันนะฮะ
เรียกว่ามันเป็นเสี้ยววินาทีเท่านั้น

จิ้งจกตัวนี้มันก็หนีเข้าไปซ่อนอยู่บริเวณฝาบ้าน
นะมันหายไปอย่างรวดเร็วเลยอะค่ะ

นี่ให้ดูเป็นภาพช้าสโลโม
แล้วเราซูมให้เห็นกันแบบชัด
หางเนี่ยแยกออกมาเป็นสองแฉกอย่างชัดเจนแล้วยาวด้วยนะ
หลายคนบอกว่าเอ้ยเคยเห็นจิ้งจกสองหาง
แต่ผมว่าคุณไม่เคยเห็นที่แบบเป็นสองแฉกออกมาอย่างนี้จริงหรอก

เคยเห็นเหมือนกันไม่น่าน้องก็ถึงเลี้ยงไว้ใช่ไหม
อ้าวแล้วเมื่อกี้ที่เราจัวหัวไว้ว่าเด็กน้อยที่เคยช่วยชีวิตจิ้งจกคนนั้นก็คืออยู่ที่บ้านหลังนี้
นี่ไงเล่าเด็กคนนี้ที่เขาชี้ไปที่รูรูนั้นแล้วจิ้งจกหัวมันติดจำได้ไหม

แล้วก็มาพยายามช่วยเหลือมันด้วยการเอาหัวเนี่ยออกจากรูนี้

ในโลกโซเชียลมากเลยสำหรับเด็กน้อยคนนี้ครับ

ใช่โอ้สุดท้ายกว่ามันจะออกได้ก็พักใหญ่นะ

ทีนี้ยังไงต่อยังไงต่อ

เขาบอกว่าจิ้งจกสองหางตัวนี้หนูน้อยคนนี้บอกว่าเห็นมันเกาะอยู่ตรงกำแพงบ้านเมื่อสัปดาห์ก่อน

ก็มาเห็นอีกครั้งหนึ่งวันนี้แหละนะ

ไม่ว่าจะยังไงผมย้ำตรงนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะจ๊ะ เอ้าเรื่องของเรื่องเสียงที่มันมีที่มาที่ไปจากอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้มันสร้างความรำคาญนะบางทีอะ เออเจ้าของบ้านไม่สบายใจเลยได้ยินเสียงตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กอยู่บน สนุกสนานกันไปค่ะ มันก็ออกมันหนวกหูเหมือนกัน
ฝ้าเพดาน แล้วไปทราบมาว่าไอ้ที่มาของเสียงนั่นคือตัวแลนสองตัวมันกำลัง ฟีดกัน โอ้โห แบบนี้ไม่ดีเลย คือ สองตัวมีความสุข อะไรจะไม่ดีมาหรือเปล่า มัน ยังไงอะฮะ
ถ้าเราเห็นอย่างงี้เราคิดว่าเป็นเลขเราคิดว่าเป็นเลขอะไร

แล้วเนี่ยมาพร้อมอุปกรณ์เลยคุณผู้ชมใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงจับมาได้จับมาตัวแรกคือตัวเมียค่ะ ตัวเมียหนักแปดกิโลกรัม ได้ได้เรื่องอยู่นะ ส่วนตัวผู้ อุ้ยตัวเมีย โอ้ก็ก็ได้เรื่องอยู่
หลบไปได้คุณชนะ ตัวผู้มันวิ่งหนีลึกเข้าไปในฝ้าเพดานอีกเอ้าทำยังไงล่ะทีนี้จับไม่ได้

ค่ำคืนด้วยไงมันจะไปหายังไงก็เลยยุติการจับ ชั่วคราว ครับเอ้าเจ้าของบ้านเปิดเผยว่าได้ยินเสียงเจ้าสองตัวเนี่ยมันวิ่งไปมาบนเพดานบ้านเนี่ยนานอยู่หลายเดือนแล้วนะวิ่งไปวิ่งมา แล้วก็ส่งเสียงด้วยนะ เธอเธอเธอเธอเธออย่าเธออย่าหนีไปสิไม่ได้ไม่ได้ ฉันฉันอายเขา ฉันฉันฉันเขิน ขณะที่เจ้าตัวอีกตัวหนึ่งมันก็ตาม กุ๊ก กิ๊กกุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊ก เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
ต้องเขินหรอกไม่ต้องเขินมานี่มานี่มานี่ ไม่รู้ก็เขาเล่ามาแบบนี้ว่าสองตัวมันคุยกันแบบนี้ นี่คุณไปอยู่ที่บ้านเขาเถอะเมื่อไหร่เนี่ย อันนี้คือแปลมันเป็นภาษาคนแล้วเหรอ จันแล้วจันไม่มองแล้วจันไม่มอง โอ้ร้องเพลงคู่ไปอีก ไม่มองน้องก็ไม่ให้ จ้าจีบกันอยู่นั่นแหละนี่คนเลยเดือดร้อนแล้วเนี่ย
พาราศีกันตรงเพดานบ้านเล่นซะเพดานบ้านพังเลย แล้วมันสร้างความเสียหายมากขึ้นเรื่อยๆเอางี้ละกันคุณเจ้าของบ้านบอกว่าอยู่ร่วมกันไม่ได้แล้วจ้าก็เลยต้องไปตามกู้ภัยมาช่วยจับสุดท้าย
ก็จันไม่มองแล้วจันไม่มอง ไม่มองก็ไปสู่คืนเธอธรรมชาติ จ้า อะไปร้องเพลงคู่กันที่อื่นอย่ามาที่นี่ นะแต่เรื่องนี้คุณผู้ชมขนลุกอะ จ้า

ดูเหมือนหลังค่อมๆสองคนอยู่อะคุณผู้ชม ใช่ เออ มันก็คิดอย่างนั้นได้เหมือนกันทีนี้เรื่องแบบนี้พลาดได้ไง นะ เราก็เลย มองแวบแรกไม่เห็นหรอกแต่ ถ้ามองแบบเพ่งมองจริงๆอะ เออมีความคล้าย นั่น น่ะสิ
ลงพื้นที่ไปคุยกับคนคนนี้เลย ครับไปเจอกับคุณพิษณุธรรมรัตน์อายุสามสิบหกปีเจ้าของบัญชี Facebook ที่เขาโพสต์เอาไว้นั่นแหละแล้วก็เป็นผู้ถ่ายภาพดังกล่าวด้วย พี่แกนะพาไปยัง อะ
จุดที่ถ่ายอะเป็นถนนที่ติดกับสุสาน โอ้โหอยู่ตรงหมู่สิบตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัด ชลบุรี เ ขาบอกว่าจุด ตรงนั้นอะ หลุม ศพเพียบเลย ก็แน่ละเป็นสุสานนี่ แล้วก็มีศาลปู่ที่ชาวบ้านเขานับถือแล้วก็สร้างมานโอ้โฮ อันนี้มองจากจ อนี้ที่เราถ่ายนี่ถ่ายถ่ายอะไร ถ่ายจะขึ้นไปมองนก ถ่ายช่องเข้าไปอยู่ว่าอื้อ ฮือแล้วที่นะคะานแล้วด้วยครับคุณชิสา นั่นสิคุณแต่ถามว่าทำไม
พิศนุมาที่นี่คือเขามาตามหานกแก้วซันคอนัวที่หายจากกรงออกจากบ้านไปอะ โอ้นกแก้

มันมีราคา มีราคาที่เมียเนี่ยนึกมาตลอดเลยว่าเฮ้ยมันคงเป็นของที่เอามาตกแต่งในรถสรุปมันใช่หรือไม่ใช่ตามต่อกันแบบชัดๆในช่วงหน้าใน คู่ กัดสะบัดข่าว คู่ กัดสะบัดข่าวกลับมาช่วงสุดท้ายต้อนรับคุณเชนธนาไตรฉัตรค่ะสวัสดี ค่ะ สวัสดี ครับคุณ เชนครับ สวัสดีครับสวัสดีสิ้นเดือนด้วยครับสวัสดีทุกคนผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนมีความ
สุขเงินเดือนออกครับผม เอ่อพอเงินเดือนออกเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีภรรยาเนี่ยก็อยู่ที่ว่ามีสอง solution ว่าจะให้ดูว่ามีหรือจะเอาไปซ่อนนั่นเองครับผม เออ ครับผม ใช่ครับ ยังไง พูดถึงเรื่องการซ่อน ต้องไปดูคลิปคลิปนี้เลย ซ่อนนักซ่อน

แล้วเอาหมีมาฝากผม เออก็ ค่อยๆไปแหมอันนี้มา ผูกเผิกอะไรฮะ ไม่รู้ รู้แล้ว โอเค อ๋ อ อะ คือคือคือ ไปบอกเอาไว้อย่างเงี้ยคือเมียไม่รู้นะ แต่ตอนเนี้ย รู้แล้วไปเคลียร์กันต่อเองขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ติดตามกันมาตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มแล้วปิดท้ายรายการด้วยภาพของสุนัขพุดเดิ้ลเต้นน่ารักน่ารักค่ะ ติดตามด้วยนะครับข่าวเย็นไทย